ที่สกลนครครับท่านผู้ชมครับ หลานฆ่าลุงเอานี่หลานฆ่าลุง
หลานเนี่ยหลอนฮะบอกว่าเห็นลุงจะมาฆ่าก็เลยฆ่าลุงก่อน
ค่ะโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นี่เองนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่หกตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เป็นบ้านสองชั้นนะฮะเหตุการณ์เนี่ยผู้ที่เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ข้าวของนี่กระจายกระจายไปหมดนะครับมีสักกระเบือฮะไม้ตีพริกเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
มีไม้ที่เป็นลักษณะไม้ลูกกรงหักสองท่อนนะเป็นอาวุธของคนร้ายเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อว่านายวิรัติสาขามุละอายุหกสิบสี่ปี
เขาเสียชีวิตในสภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนั่งแบบ งอเข่าคว่ำหน้าแบบนี้
สวมกางเกงชั้นในตัวเดียวนะครับอยู่ข้างๆประตูบ้านศีรษะด้านซ้ายเนี่ยมี
แผลชะกันอยู่สองแผล คือเจ้าหน้าที่ที่มาชนะสูตรบอกว่าแผลนี่ค่อนข้างลึกแล้วก็กว้างด้วยเลือดไหลไม่หยุดเลยนะฮะ
คือเลือดเนี่ยไหลจนแบบเขาอยู่บนชั้นสองอะนะตรงประตูนะฮะ
เลือดเนี่ยหยดลงไปข้างล่างบ้านแบบไม่หยุดเลยอะเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
ก่อนที่จะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นหลานชายของเขานะครับ
ชื่อว่านายวัชระอายุสามสิบปีนามสกุลเดียวกันเลยนะฮะ
หลังจากก่อเหตุหลบหนีไปนะครับตำรวจสพแวงก็ตามไล่ล่าตัว
ไม่นานฮะไปเจอหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรนี่ครับ
ตอนไปจับตัว เจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวไว้ได้ เขาก็สารภาพนะว่าก่อเหตุทำร้ายลุงเขาจนเสียชีวิต
พอคุมได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาไปที่บ้านหลังเกิดเหตุทันทีเลยนะครับพาไปทำแผนเลยนะ
นายวัชระเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขานั่งคุยกับลุงอยู่
นี่ฮะคุมตัวได้นะฮะห่างจากบ้านสองกิโลเมตรที่หนีมา ก็พาขึ้นรถไปทำแผนเลยนะครับ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านที่เขาอยู่กับลุง เขาบอกเขาอยู่บนชั้นสองนะอยู่กับลุง
นั่งคุยกันอยู่ อยู่ดีเนี่ยนายวัชระบอกว่าเห็นลุงจะมาทำร้ายเขา
ก็เลยหยิบขวานที่วางอยู่แถวนั้น ฟันลุงไปสองที แต่กลัวว่าลุงจะไม่ตาย
เดี๋ยวจะมาทำร้ายเขาอีก ไปหยิบสากกระเบือนะฮะ
แล้วก็ไม้ที่เป็นไม้ลูกกรงนะฮะมาตีลุงซ้ำอีก ถามว่าตีกี่ที
วัชละบอกจำไม่ได้ว่าตีกี่ที แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่าลุงเนี่ยมาจากสกลนคร ลงมาจากเครื่องบินเพื่อจะมาฆ่าผมเลยนะ
ผมก็เลยเนี่ยจำเป็นต้องฆ่าลุงก่อนโอ้โหนี่ฮะคือฟังอย่างนี้ไม่ต้องสืบ
บอกว่าลักษณะการพูดจาเนี่ยหลอนแน่นอน
แล้วสพแวงบอกว่าก่อนหน้านี้เคยจับกลุ่มตัว
นายวัชระผู้ต้องหามาแล้วนะครับคดียาเสพติดนะครับ
จับได้ดำเนินคดีไปก็ปล่อยตัวมา ได้รับการปล่อย
ตัวอะไรเสร็จกลับมาอยู่ที่บ้านมาก่อเหตุฆ่าลุงเนี่ยแหละนะฮะ
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยนายวัชระถูกแจ้งข้อหาก็คือ ฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ค่ะสำหรับศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ญาติก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพชัยตำบลแวงนะคะ
ก็ช่วงโควิดสิบเก้าอะนะคุณผู้ชมก็มีแต่ญาติสนิทจริงก็มาร่วมงานนะคะ
เราได้คุยกับนายวีรชนอายุสี่สิบห้าปีน้องชายของผู้เสียชีวิต
เขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติพี่ชายจะอยู่บ้านกับหลานชายก็คือคนก่อเหตุนี่แหละ
อยู่กันสองคนพี่ชายไม่มีครอบครัวนะคะมีโรคประจำตัวด้วย
ก็ให้หลานชายเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนมาช่วยดูแลบ้างอะไรบ้างในบางครั้งอะค่ะ
นิสัยส่วนตัวของพี่ชายก็เป็นคนอารมณ์ร้อนพอสมควร
เวลาดื่มเหล้าเนี่ยนะก็มักจะทำลายข้าวของในบ้านเหมือนกับเป็นการเรียกร้องความสนใจ
ส่วนหลานชายเท่าที่รู้ ก็รู้แหละว่าติดยาเสพติด
ออกจากคุกมาได้เดือนนึงหลานเสพยาแล้วชอบพูดคนเดียว
บางทีก็ตะโกนเสียงดังด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
เวลาที่ทั้งคู่อยู่บ้านด้วยกันคุณผู้ชมนึกภาพนะคะ
คือตัวน้องชายผู้เสียชีวิตเล่าเองนะ บอกว่านึกภาพดูแล้วกัน
พี่ชายผมมาเมาเหล้าอยู่กับหลานสองคนใช่ไหม
ส่วนหลานชายอะเมายาโอ้โหคนนึงเมาเหล้าคนนึงเมายาแล้วอยู่กันสองคนอะ
ครับทะเลาะกันเป็นประจำแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะคะ
อันนี้มันเป็นครั้งแรกที่แบบโอ้โหมันหนักหนาขนาดเสียชีวิตอะ
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็คิดแหละว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นไหม
แล้วมันก็เกิดจริงค่ะ ถ้า
ก็จะพูดคนเดียวคือโมโหก็พูดคนเดียวเสียงดัง
ใครพูดมาก็ตะโกนใส่
มีการทะเลาะกันประมาณนี้ครับ

ครับผม เราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งหลานชายจะ
ยาแล้วมาฆ่าแล้วมาฆ่าเพราะว่าเขาอยู่กันสองคนถูกไหม
ก็คิดอยู่นะแต่ว่ามันก็ทำไงได้ครับ
เขาก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน
นายพุทธะอายุสี่สิบเก้าปีพ่อของผู้ก่อเหตุ
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
บอกกับทีมข่าวว่าปกติเนี่ยค่ะ

ก็ให้ลูกมาอยู่กับพี่จะได้ดูแลกัน
ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันนะคะ

ลูกชายก็จะพูดกับพี่ชายดีมากเลย
ส่วนตัวเนี่ยก็รู้ว่าลูกติดยาเสพติด

แต่ก็ไม่เห็นเคยจะเลิกได้สักที
หลังจากที่ลูกชายโดนจับเนี่ยค่ะ

เหมือนกับไม่พร้อมจะฟังไม่พร้อมจะคุย
หลังจากนี้ก็ต้องให้ลูกชายรับโทษ

หวังว่าลูกจะปรับตัวเป็นคนดีขึ้น
บ่บ่ฟังความผู้อื่นนะครับแบบอยากเอาแต่ใจตัวเองนะครับตอนบ่เสีย
นี่เว้าง่ายครับครับครับตลอดครับใส่เห็นยัง
เห็นนะครับมันก็เอิ้นว่าพ่อมา
แล้วจังสินะบอกกันนะย่ำผมจะเอานั่นเอานี่มาให้นะกับมาเอานั่นเอานี่
นะเอื้อนกันนะ คือเรียกได้ว่าเวลาที่เรามาเห็นเนี่ยเขาสองคนก็รักกันดี เขาอยู่ด้วยกันมานานยังครับพ่อ ครับ นานนะครับนานนาน หลังจากที่จับกุมเขาได้ได้คุยอะไรกับเขาไหมพ่อ ยังไม่ได้คุยเลยครับ ถ้าอยากจะคุยเขาจะบอกจะบอกอะไรเขาบ้าง ยังยังบอกตอนนี้ไม่ได้
เพราะว่ามันผมว่ามันมันมันส่งสีคิดว่าได้
ให้มันอันนั้นก่อนจังสิ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคืนนี้ก็จะมีการสวดพระอภิ
ธรรมศพเป็นคืนแรกแล้วก็พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะ อืม
ยาเสพติดที่มันร้ายกาดจริงจริงค่ะแต่ละข่าวแต่

จะเหล้าไหนจะยาเสพติดมันนำมาซึ่งเหตุร้ายทั้งนั้นเลยนะคะ